ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

คุณผู้ชมครับ เรื่องราวของคุณอุหฤทัยต้องบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
เพราะเจอดีเจอผีที่บ้านตัวเอง
ที่บ้านนี้เคยเป็นบ้านร้างมานานกว่า สิบเจ็ด ปี
จนพิธีกรของเราถึงกับอึ้ง
ว่าไปซื้ออยู่ได้ยังไงกัน

กับประสบการณ์เจอผีในบ้าน

เราไปฟังเรื่องราวของเธอกันต่อครับ

และยังไม่เคยมีใครอยู่ไม่เคยมีใครอยู่
ไม่เคยมีใครอาศัยไม่เคยมีใครตายที่นั่น

ตัวอู้เนี่ยอู้ก็อยากได้บ้านหลังใหญ่

ตามโครงการราคามันแพงมาก

ซึ่งตัวอุ๊คงไม่มีปัญญา

ที่มันเกินกว่าฐานะเราได้ยังไง

เพราะฉะนั้นที่แปลงนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยคุณแม่เขาไปดูแล้วเขาไปซื้อก่อน
พี่ก็ไปดูตามโครงการปรากฏว่ามันแพงมาก
เกินฐานะเกินกำลังที่เราจะผ่อน
ก็เลยมาติดต่อแปลงข้างของคุณแม่
เขาซื้อไว้แล้วเขาก็เลยขายให้อุ

นะคะก็พอซื้อแล้วก็ ซ่อมแซม
นะคะก็คือโครงทุกสิ่งทุกอย่างมีครบอยู่เลย
ก็มีประตูหน้าต่างที่นำมาใส่
ปรากฏว่าประตูหน้าต่างที่อุ๊ไปซื้อมาเนี่ยเป็นบ้านโบราณ อายุเฉียดร้อย กี่ปี
จากอนุสาวรีชัยสมรภูมิก็ซื้อมาทั้งหลังเลย
ใส่ได้เกือบเต็มเลยปรากฏว่าสถาปนิกบอกไม่พอ
ก็ไปซื้อที่อายุทยาได้มาอีกหลายชุดเยอะมากเลย

ประตูนั้นสูงสามเมตรกว่า
จะเอาขึ้นชั้นสองไปใช้บนเป็นประตูห้องนอนในชั้นสองได้
ต้องเลื่อยออก เลื่อยเอาช่องแสงออกถึงจะสูงสองเมตรสองเมตรครึ่ง
แล้วคุณคิดดูด้วยว่า บ้านใครอะ จะใส่ได้สามเมตรกว่าขนาดนั้น จะใส่ได้
ก็ต้องเป็นบ้านคนที่มีสถานะทางสังคมไม่ใช่ธรรมดา
และอันนั้นแหละประตูหน้าต่างนี่แหละที่ค่อนข้างมีความเป็นไปได้
ช่างโดนก่อนเลยช่างเนี่ย เขาจะต้องกุฝ้าของอู
คืนนั้นเนี่ยช่างเขาบอกว่าเสียงน่ะมันมันลั่นคลึนดังลงมาเลย
ทุกคนวิ่งลงมาดูเขาพักผ่อนข้างบนวิ่งลงมาดู
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเงียบสงบ
แล้วก็บางครั้งตอนกลางคืนเขาบอกเขาได้ยินเสียงคนเดินไปมาอยู่ในบ้าน
มีเสียงการประกอบอาหารตำคกตอนตีสองตีสามแบบนั้น
นี่คือช่างและช่างที่เราใช้เนี่ยจำนวนเยอะนะเป็นสิบกว่าคน
ทุกคนก็เจอเรื่องลี้ลับและที่สำคัญก็คือ สถาปนิกคุณปิ๊กเป็นผู้หญิง
ก็เจอเจอพร้อมอุ๊น่ะแต่อุ๊ไม่เห็น ก็เดินตามกันมาคุณปิ๊กก็เดินตามหลัง
แปลว่าเขาเห็นคนนั่งหันหน้าเข้ากำแพงในห้องพระ
ตอนนั้นยังไม่มีพระเข้าไปเซ็ตเพราะยังอยู่ในช่วงโบก โบกฝาผนังอยู่
เฮ้ยทำไมมีลูกน้องเขาไปนั่งอยู่คนนึงพอเขาเดินลงไป
บอกเฮ้ยไปตามดิใครมานั่งอยู่ในห้องอะห้องเล็กตรงที่เป็นวอยเล็กที่จะทำห้องพระ
นั่งเข้าหากำแพง นั่งเข้าหากำแพงช่างก็บอกไม่มีพี่เดินมาคนสุดท้าย
พี่ก็บอกอ้าวยังไงกูกูโดนฉันได้

จำไม่ได้แล้วว่าปิ๊กมันไปหรือเปล่า แต่ว่าทุกคนมีความคิดเห็นตรงกันว่าไปกลับบ้านเถอะ
ไม่อยู่ พี่อู ไม่อยู่แล้วมันเย็นมากแล้ว
เอาล่ะนั่นคือก่อนเข้ามาที่จะย้ายเข้ามาอยู่บ้านเสร็จ น่าจะ happy ending
ลูกชายพี่ยังไม่ทันจะพูดรู้เรื่องเลยคำแรกที่พี่ลูกพี่พูดกับพี่คือ
ประโยคแรกที่น้องคุณเนี่ย มันพูดออกมาตอนอายุแค่เพียง ขวบครึ่ง
มันพูดได้ตอนสามขวบแล้วลูกอ้วพูดช้ามากเลย
แต่ว่าประโยคแรกที่เขาพูดตอนที่เขายังพูดต่างดาวอยู่
เขาพูดบอกว่าแม่ผีอยู่ที่ประตู
ประโยคแรกที่ แล้วหลังจากนั้นมันก็พูดต่างดาวต่อ ผีอยู่ที่ประตู
จะจะจะจะจะจะจะจะ แล้วพี่ทำไง พี่ทำยังไง ฮะ อู้กับสามีก็หันมามองหน้ากันดิ
มีเป็นคนกลัวผีมาก แต่ว่าประโยคเนี่ยมันเป็นประโยคอมตะของมันเลยก็ว่าได้
คงเล่ากันไปยันยันแก่แล้วอู้ก็ถามเขาบอกว่า ผีเป็นยังไงผีเป็นยังไง เขาก็
ทำหน้าแหกให้ดู ทำดึงตาลงมาน่ากลัว มาก ไม่มีไม่มีไม่มีใครสอนดูหนังดูโทรทัศน์ก็ยังดูไม่เป็น ซึ่งไม่มีใครสอนเขาด้วย

ตอนที่บ้านสร้างเสร็จแล้วเฟอร์นิเจอร์กำลังจะเข้าน่ะ

และอันนี้มันน่าจะเป็นสาเหตุที่

บ่อย อืมน้องคุณนี่คือลูกคนโตถูกไหม

ขอโทษนะพี่ ไม่รู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร

อย่างที่อู้บอกบอกพี่ไปว่า

มีความรู้สึกว่าเป็นความผิดของอุ

ไม่ได้พดุงคันเพราะว่ามัวแต่เป็นห่วงเรื่องบ้าน

ก็ดีซื้อของวิ่งซื้อของ
ทำให้ไปหลุดอุ๊ก็ร้องไห้โฮเลย

ตอนนั้นสองเดือนประมาณสองเดือนค่ะท้อง

เขาก็เห็นอู้ร้องไห้โฮออกมา

คิดซะว่าเขาไม่พร้อม
เป็นการแท้งตามธรรมชาติ

หัวไม่มีก็ได้เขาถึงเป็นการบังคับแท้ง

โดยคิดโดยแค่หลักวิทยาศาสตร์
อยู่จนกระทั่งเข้าอยู่แล้วเนี่ย
ลูกเห็นผีตลอดบอกอู้ตลอดบอกว่า
ผีผีอะไรแบบเนี้ยโดยที่อูเข้าใจว่าเป็น

เพราะว่าถ้าตัวเราเห็นเราอาจจะตอบเราได้
แต่ถ้าลูกเห็นเราก็ไม่ได้เชื่ออะไรไม่ได้ใส่ใจอะไร

มันทำให้อู้ลืมลืมนึกถึงลูกคนนี้ไป
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นฮะ

ภายหลังเนี่ยราวเดือนพฤษภาที่ผ่านมาของปี
ปีหก ศูนย์ ใช่ ใช่ ใช่ใช่อูเพิ่งมา ปีหกศูนย์ไม่กี่ เดือนเนี่ยนะ ฮะ
นึกถึงเขาได้แล้วก็จำได้ว่ามีลูกอีกคนหนึ่งที่แท้งไป
โดยที่เราไม่เคยทำบุญใส่บาทให้เขาเลย
ทั้งที่เราพาลูกจุงลูกจุงพ่อแม่ไป
ทำบุญในวันพระใหญ่ใส่บาท
ใช่แต่ว่าไม่เคยนึกถึงเขาเลยลืม
โดยที่เราไปนึกถึงหลักวิทยาศาสตร์

ก็เลยมาคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ว่า
วิญญาณของของลูกคนนี้เขาตามเรา

พออุ้นนึกเรื่องนี้ว่าเฮ้ยตั้งหลายปีที่ผ่านมา
ทั้งลูกสาวทั้งลูกชายคนเล็กคนโตเนี่ย
มันก็บอกมันเห็นผีเห็นผีมันเป็นไปได้

เพราะว่าอูไปซื้อหนังสือของท่านอาจารย์เจนยานทิพย์
เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงที่ทำแท้ง
ว่าทำแท้งโดยตั้งใจไม่อยากมีก็ดี
ก็เล่าเรื่องราวต่างว่าจะจะทำให้ชีวิตเนี่ย

เป็นกรรม เป็นวิญญาณที่จะตามมาฉุดดึงตัวเราเนี่ย
ให้พบกับเคราะห์กรรมต่างชีวิตจะตกต่ำลงอะไรแบบนั้น
เขาอยากได้ลูกแล้วลูกแท้งไป
ปรากฏว่าวิญญาณของลูกเนี่ยก็ยังคงอยู่

มันเหมือนมันทางมันสว่างปิ้ง
แล้วก็มองเห็น ทุกอย่างมันเคลียร์ชัดแจ้งหมดเลย

ลูกและสามีทั้งสองคนหลับหมด
อู้เนี่ยปิดหนังสือแล้วก็เปิดปิดไฟด้วย
แล้วอูก็ ตั้ง ตั้งสมาธิตั้งจิตนะคะนอนทอดร่าง
แล้วก็ทำจิตใจให้ให้แน่วแน่แล้วก็สื่อกับดวงวิญญาณของลูกเลย
แม่เนี่ยแม่เนี่ยรักลูกทุกคน

แต่ว่าการที่หนูไม่ได้มาเกิดเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นความผิดของแม่
แม่เนี่ยไม่ไม่ได้ ไม่ได้ทนุถนอมคันนะคะเป็นความประมาทของแม่

หากว่าเรามีบุญวาสนาต่อกันขอให้มาเกิดเป็นแม่เป็นลูกกันอีก
แล้วก็ อุ๊ก็บอกว่าถ้าหากว่า
วิญญาณของหนูเนี่ยรับรู้ขอให้หนูเนี่ยสื่อบอกกับแม่ด้วย

น้องคุณชี้ก็มีเสียงเคาะ
เดี๋ยวนั้นเลยแล้วอู้ก็เลยรู้เลยว่าเขารับรู้
หลังจากนั้นประมาณสองสามอาทิตย์ก็เป็นความบังเอิญอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ
ได้ไปร้องเพลงกับ กับพี่ตุ๊กวิยดาแล้วก็พี่แอมสวรักษ์ที่จังหวัดน่าน นะคะ
ที่จังหวัดน่านเนี่ยอุ๊ก็ได้พบกับเพื่อนของพี่ตุ๊กวิยดาท่านหนึ่ง
ว่าพี่ปูนะคะ พี่ปูเนี่ยเขาก็ทักพี่เห็นมีมีอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวอุเนี่ย หนูเคยทำแท้งหรือไม่
คือพี่ปูเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิชอบทำบุญนั่งวิปัสสนา
อูก็อุ๊ยพี่อูไม่เคยทำแท้งแต่ว่าอูเคยแท้ง
แล้วอุ๊ก็เล่าให้เขาฟังว่าเรื่องเกี่ยวกับขอขออโหสิกรรมกับลูก
ขอสื่อกับลูกให้ลูกรับส่วนบุญส่วนกุศลไป
พี่ปูเขาบอกอุ๊ ไม่ได้การที่ว่าวิญญาณที่จะไปเกิดเนี่ย
ต้องมีประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
เพราะฉะนั้นหนูไปทำบุญกับพี่ไหมพรุ่งนี้ตื่นตีสี่ตีห้าไหวไหม
ก็เลยบอกว่าโอเคได้เพราะว่า ลูกของอูก็รักเนอะ
แน่นอนว่าอุ้มก็อยากให้เขาเนี่ยได้ไปส่งส่งให้เขาไปอยู่ในภพภูมิที่ถูกต้อง
ก็ตื่นตื่นไปตั้งแต่เช้าเลย
แล้วก็ไปพบกับพระอาจารย์เป็นพระนะคะ
ซึ่งก็ยังอายุน้อยอยู่เลยแต่เป็นพระที่เคร่ง
แล้วก็ท่านก็สวดมนต์ สวดมนต์ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
แล้วก็เสียงสวดมนต์เนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับเป็นแสงธรรมนำทาง นะคะ
ให้จิตวิญญาณนั้นได้ยินเป็นการเปิดทางนะคะให้

แล้วเขาก็จะรู้ว่าเขาจะต้องไปทางไหนเหมือนกับเป็นแสงสว่างโดยใช้เสียงสวดมนต์นั่นแหละ
เนี่ยเราถึงต้องมีพิธีกรรมทางศาสนา
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากนะคะที่
ที่ได้พบกับพี่ปูแล้วก็ทำให้อู้เนี่ยได้คลายปมเนี่ย ที่ ที่อยู่ในใจเรา

ถ้าหากว่า ท่านอยู่กับอู้จริง
กระดานมันเปียกแล้วมันก็ค่อยแห้งลง
ปรากฏเป็นหน้าของท่านเลย
ขอดูหน่อยได้ไหมว้าย เออ
ว้าย